ทุกผู้ชมครับมีญาติโยมเขานำหลักฐานใบแจ้งความแล้วก็หลักฐานการบริจาคเงินให้กับวัดแห่งหนึ่งที่นครสวรรค์นี่ฮะมาร้องเรียนกับพวกเรานะฮะ
ค่ะ อืม บอกว่าช่วยตรวจสอบให้หน่อยเถอะนะครับ เนี่ยสภาพของโบสถ์นะ
โบสถ์ที่จะสร้างที่วัดวัดเขาบัวขาวตะบนสุขสำราญอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ ค่ะ
สิบปีเนี่ยนะบริจาคเงินกันมาเนี่ยน่าจะสักสิบเอ็ดกว่าล้าน
สิบปีเหรอคะ สิบปีได้นะครับโอ้โหโบสถ์เนี่ยสร้างเสร็จแค่เนี้ย
เป็นโครงอยู่แบบเนี้ยค่ะ นี่ฮะแล้วตอนนี้จ้าวาดวัดหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
อ้าว หอบเงินบริจาคหายไปไหนหรือเปล่านะครับผู้ที่ร้องเรียนมาชื่อนายพิชัยวุฒิชิมตระกูล
เป็นพ่อค้าขายข้าวมันไก่อยู่แถวเทเวศนี่ฮะ เขาก็เอาหลักฐานมาให้เราดูนะครับ
บอกว่าตั้งใจโอ้โหแรงศรัทธากันร่วมกันบริจาคเงินนะฮะให้วัดแห่งนี้วัดเขาบัวขาวที่นครสวรรค์เนี่ยสร้างโบสถ์ให้เสร็จ
นี่ยังไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย เจ้าวาดว่าไทยด้วยนะเราไปคุยกับเฮียตือนะครับ
เฮียตือบอกว่าชอบทำบุญแล้วก็ทำบุญกับวัดเขาบัวขาวที่นครสวรรค์มาตั้งแต่อุ้ยนั่นน่ะ
ก่อนปีห้าสามอีกรู้จักวัดนี้ผ่านน้องสาวเจ้าวาด นะฮะ ค่ะ
ก็ชวนเพื่อนเพื่อนมาร่วมกันทำบุญนะครับตั้งกล่องบริจาคเอาไว้ที่หน้าบ้านด้วย
รวบรวมเงินเนี่ยส่งไปบริจาคทอดกระถิ่นสร้างโบสถ์นะฮะ
เพราะวัดแห่งนี้ไม่มีโบสถ์ ห้าหกปีหลังเริ่มเอกใจว่า
โบสถ์ที่เจ้าวาดเนี่ยเริ่มสร้างตั้งแต่ปีห้าห้าเนี่ยนะ
ทำไมไม่คืบหน้าเลยนี่ฮะหลักฐานการรวบรวมเงินบริจาค
ส่งไปให้ทุกปี แต่เจ้าอาวาสไม่มีคำตอบให้ว่า
เงินไปไหนหมดหรือว่าเงินเก็บไว้ที่ไหนตัดสินใจทำหนังสือ
ร้องเรียนไปยังสำนัก พระพุทธศาสนาจังหวัดนครสวรรค์
ให้ช่วยตรวจสอบตั้งแต่ช่วงเข้าพรรษาปีหกสามนะฮะ
เดี๋ยวฟังนะฮะเฮียตือบอกเอาไว้นะครับ แต่ว่าเงินที่มันได้ไปเนี่ย
หลวงพ่อไม่ทำสิบปีสิบเอ็ดล้านกว่า หลวงพ่อไปจ่ายเงินให้ผู้รับเหมาแค่
ล้านแปดกว่า แล้วสี่ห้าปีนี้หลวงพ่อไม่ได้เรียกผู้รับเหมาเลย
ซึ่งทุกอย่างก็ยังคาอยู่ยังคาอยู่ยังเป็นอย่างภาพที่เห็นนั่นน่ะ
นี่คือโบสถ์สิบกว่าปี ผมก็บอกหลวงพ่อนะหลวงพ่อโบสถ์เราล่าช้านะ
หลวงพ่อทำบัญชีไว้หรือเปล่า เดี๋ยวมีคนมาตรวจสอบหลวงพ่อจะลำบากนะ
เพราะสมัยนี้ไม่แน่นะ บอกอ๋ออาตมามีมีจดไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
เงินเนี่ยเขาให้มาสร้างโบสถ์ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เขาจบกันมา
ต้องการสร้างโบสถ์ แต่หลวงพ่อไปซื้อโต๊ะมุก

ด่าผมวันนั้นด่าผม
ต่างนานาไล่ผมกับหมูกับหมา
แถมยกผมด้วย วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้ช่วยมาตรวจสอบบัญชีการเงินย้อนหลังให้ผมสิบปี
คือวัดเนี่ยต้องชี้แจงรายละเอียดเรื่องเงินบริจาค
แล้วก็รายรับรายจ่ายต่างของวัดนะฮะ

อย่างปีห้าสามเนี่ย
ฝั่งเฮียตือบอกมียอดบริจาคไปสองล้านเจ็ด
นกว่าบาทแต่บัญชีรายรับของวัดเจ้าวาดบอกว่ามีเจ็ดแสน
กว่าบาทอย่างเงี้ยหลายปีมันผิดปกติที่เฮียตือบอกว่า
โอ้โหยังมันยังไงกันเนี่ยแล้วจ้าวาดวัดหายไปไหนเนี่ยนะฮะ
เราคุยกับน้องสาวเจ้าวาดวัดแห่งนี้นะครับทุกผู้ชมครับวัดเขาบัวขาวนะฮะ
ชื่อว่านางสายทองอายุหกสิบสี่ปียืนยันว่าพระพี่ชายไม่มีทางหอบเงินบริจาคสิบเอ็ดล้านบาทหนีแน่นอน
เฮียตือออกมาให้ข่าวเนี่ยเป็นเพราะคับแค้นใจที่เคยถูกพระพี่ชายตะโกน
ต่อว่าด่าทอวันที่แบบไปแจ้งเรื่องแล้วก็เข้ามาตรวจสอบกันที่วัดอะนะฮะ
ทำให้วัดเนี่ยเสื่อมเสียหมด แล้วก็ไม่เชื่อได้ว่ายอดเงินบริจาคของเฮียตือเนี่ย
มันจะสูงถึงสิบเอ็ดกว่าล้านจริง
เงินที่ไปทอดกระถิ่นกันเนี่ยเขาจดยอดแต่จริงแล้วมันไม่ถึง
มันไม่ถึงค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายค่ากินแล้วไม่สบายเข้าโรงพยาบาลรักษาอีก
เงินชิ้นนี้ทั้งนั้นเงินในกองนี้ทั้งนั้น
ที่เป็นเรื่องเป็นราวนี่คือจากหลวงพ่อไปด่าเขาเขาเสียหน้า
แต่หลวงพ่อก็ขอโทษแล้วแต่เขาก็บอกเขาไม่ยอม
เขาจะต้องเอาศึกหรือออกหรือติดคุก
นี่มันเป็นอย่างนี้ก็เลยงั้นก็เลยก็บอกว่าหลวงพ่อลาออกไปเลย
ทำดีไม่ได้ดีจากวัดล้างเป็นวัดถึงขนาดนี้แล้ว
ทำดีไม่ได้ดีก็อย่าไปทำมันเลย ลาออกไปเลย
ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปที่วัดเขาบัวขาวนะคะ
ก็ตั้งใจว่าอยากจะไปฟังคำชี้แจงด้วยนะคะ
ปรากฏว่าไม่เจอใครเลยนะคะไปดูทั้งที่สาราการประเรียนก่อนแล้ว
กุฏิพระก่อนแล้วทุกที่ถูกปิดตายใส่กุญแจไว้แบบนี้
นี่เขียนอะไรไว้เนี่ย ไปเชียงรายเขียนไว้แบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวขอย้อนกลับไปดูป้ายเมื่อสักครู่หน่อย
เหมือนกับมีชื่อของจ้าวาดวัดใช่ไหม ค่ะ
เป็นกระดานอันนี้พระครูนิรุธวรมงคลไปเชียงราย
อ๋อที่ไม่อยู่ไปเชียงราย อืม ใช่ค่ะ
ไปสำรวจบริเวณวัดเนี่ยก็ยังเห็นมีองค์พระประธานขนาดหน้าตักประมาณยี่สิบนิ้วสององค์นะคะ
ครับ มีลูกนิมิตหกลูกวางอยู่หน้าสารา
สิ่งของมีค่าอื่นอื่นที่หลงเหลือเนี่ย

ไม่เหลืออะไรเลย ค่ะ นี่ภาพมุมสูงนะฮะ
เนี่ยเราก็เข้าไปสำรวจหมดเลยนะคะ
วัดนี้มีพระอยู่รูปเดียวคือเจ้าวาดนั่นแหละ
ใช่แล้วตอนนี้ก็คือเจ้าอาวาสไม่อยู่ข้าวของในวัดก็ไม่อยู่เลย

ค่ะอันนี้ที่ว่าเป็นปัญหาที่ว่าสร้างไม่เสร็จอะนะ

อืม เราก็ตรวจสอบไปที่เจ้าคณะตำบลสุขสำรานก็บอกว่า
นี่แหละมีพระครูนิรุธรูปเดียวที่อยู่ที่วัดเขาบัวขาวนี้

แล้วก็พอเห็นป้ายที่เขียนข้อความบอกพระนิรุธไม่อยู่ไปเชียงรายใช่ไหม

เราก็พยายามโทรศัพท์ไปหาพระครูนิรุธ

ให้สัมภาษณ์เลยบอกว่ากระแสข่าวที่บอกว่าท่านหอบเงินสิบกว่าล้านบาทหลบหนีไปเนี่ย

ทุกอย่างสามารถชี้แจงและอธิบายได้
แต่ว่า ตอนนี้ยังไม่สะดวก

ก็เลยจะถามข้อมูลที่มันเป็นข่าวอะครับ
อ่า มันมันใส่ร้าย
มันใส่ร้ายเหรอเขาใส่ร้ายเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าหลวงพ่อพอจะมีเวลาชี้แจงไหมฮะอย่างเงี้ยแบบ
จะได้หลวงพ่อจะได้แบบ แก้ข้อกล่าวหาที่เขาว่าหลวงพ่ออย่างเงี้ย
ได้มาเลยโยมมามาที่วัดเนี่ย
เมืองต้นพนักงานสอบสวนสภตากฟ้า
ออกหมายเรียกให้พระครูนิรุธมาชี้แจงสิ่งที่ถูกกล่าวหาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ

พนักงานสอบสวนก็เลยเตรียมขออนุมัติศาลจังหวัดนครสวรรค์

ถ้าท่านชี้แจงได้ท่านก็ชี้แจงไปใช่ไหม

ไม่จริงก็บอกไปเลยว่าไม่จริงเป็นอย่างนู้นอย่างนี้คือท่านไปเชียงรายนี่แล้วท่านวัดนี้ท่านจะทิ้งยังไงท่านเป็นเจ้าอาวาสแล้วอยู่รูปเดียวอะ